ช็อตหนึ่งที่ก็เป็นไปอย่างที่เราพูดว่า
จดหมายอะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ย
ถึงขนาดว่าถ้า รอบสองไม่ผ่าน เราอาจจะเสนอรอบสามเลย ในวันที่สิบเก้าอัน นั้นคือของเมื่อวานนี้ ปรากฏว่า ช่วงเย็นมีการเปลี่ยนว่าอะถ้าสมมติรอบสอง เสนอคุณพิธาไม่ผ่านอาจจะเปลี่ยนเป็นเศรษฐาทวีสินเลย อ่า ใช่ ค่ะ อืม
คิดว่าน่าจะต่อเนื่องได้เลยหรือเปล่าเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
ข้อบังคับมันไม่ได้ห้ามไว้ว่าถ้าเราตกลงเรื่องนี้กันไปแล้ว
แล้วเราเสนอต่อได้เลยแต่ปรากฏว่า

มันไม่ได้เริ่มเสนอด้วยซ้ำเพราะว่ากว่าจะถกไอ้เรื่องสี่สิบเอ็ดเข้าไม่เข้าเนี่ย

เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าบรรยากาศรอบรัฐสภา
วันนี้ทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ
แต่เราอยากจะให้คุณดูซะก่อนตอนที่คุณทิมเนี่ย
เมื่อเอกสารวางถึงปุ๊บก็คือเอกสารจากกรกต.
เป็นซองสีน้ำตาล คุณทิมเขาก็แกะออก แล้ว ใช่ ค่ะ
เขาก็รู้ตัวเองแล้วล่ะว่าเอาล่ะเมื่อเอกสารฉบับนี้มา
คือการหยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งเรามีภาพอันนั้น
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ มีคำสั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
นะครับ เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับ แล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำ วินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ ขอใช้โอกาสนี้ในการ อำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ และถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับท่านประธาน ครับ สส ถอดออกแล้วก็เดินไปขอบคุณ
พงศ์อมรวิวัฒน์ นะฮะไปจับไม้จับมือสวัสดีพ่อไปสวัสดีคุณสุชาติ นะฮะแล้วก็ไปนี่ ค่ะ

เดี๋ยวคุณทิมเนี่ยกลับมาปฏิบัติหน้าที่
ขอใช้โอกาสนี้อำราท่านประธาน

แล้วก็ขอฝากเพื่อนสมาชิกในรัฐสภา
ให้การดูแลพี่น้องประชาชน

ตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
และถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้ครึ่งทาง

ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกดูแลประชาชนต่อไป

พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ

เสียงในสภาก็จะหายไปอีกหนึ่งถูกไหมแม่

ก็หมายถึงว่าแต่ถามว่าสอสอหายไหม
สอสอเขตหายเลือกตั้งใหม่

แต่อยู่ที่ว่าการจะเข้ามาเป็นสอสอเนี่ย

เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสเลื่อนขึ้นมา
อย่างกรณีคุณทิมก็คือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

ยังไม่ได้พ้นตำแหน่งสอสอเพราะว่าสารยังไม่ได้ตัด
แต่เท่ากับว่าจากนี้ไปคุณทิมไม่ได้เข้ามา
ใช่ใช่ก็ถ้ามันจะมีเรื่องต้องโหวตต้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ แต่ที่ที่มันยากเพราะว่า

ก็คือสามร้อยเจ็ดซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ

อ่าเพราะตอน ไปอีกทีนึงนู่นเลยยี่สิบเจ็ด
นะฮะ ข้าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา